พาไปดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดอายุทยากันหน่อยค่ะ
เกิดขึ้นในงานยอยศยิ่งฟ้าอายุทยามรดกโลกนะคะจู่ต้นกล้ามปูขนาดใหญ่อะคุณ
ซึ่งมีการประดับไฟสวยงามหน้าสารหลักเมืองมันโค้นล้มลงมาค่ะแล้ว
คนเนี่ยเห็นไหมเดินในงานเนี่ยเยอะมากหลายคนเนี่ยหนีตายกันจ้าละวัน
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บริเวณต้นก้ามปูขนาดใหญ่
ค่ะหน้าสารหลักเมืองอายุทยานะคะล้มทั้งต้นเลย
ก็เลยทำให้ประชาชนที่เดินทางมาเที่ยวในงานเนี่ย
แล้วก็มาถ่ายภาพกับไฟที่ประดับที่ต้นกล้ามปู
ต้องหนีตายกันแบบโอ้โหอลละหมานะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเข้าไปให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนด้วย
พร้อมกับตัดไฟบริเวณโดยรอบทั้งหมด
แล้วก็มีการเปิดทางเข้าออกนะฮะปิดทางเข้าออก
ทีนี้จากการตรวจสอบเคราะห์ดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

มีโดนกิ่งไม้ขนาดเล็กหล่นใส่บ้างเล็กน้อย

ช่วงนั้นมีกิ่งไม้ขนาดเล็กหักลงมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
แต่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรก็เลยนั่งถ่ายรูปต่อ
แต่ผ่านไปไม่นานค่ะจู่ก็ได้ยินเสียงต้นไม้เนี่ยดังลั่นเลยค่ะ
แฟนก็เลยฉุดมือวิ่งหนีออกมา
แต่เคราะห์ดีมากจังหวะนั้นตนพยายามที่จะเลี่ยง
วิ่งมาทางกิ่งไม้ท่อนเล็กนะไม่ชัดเน้นแล้วเนี่ยนะคุณ
ถ้าเกิดว่าวิ่งไปทางกิ่งไม้ท่อนใหญ่
แล้วมันโค้นทับลงมาเนี่ยอาจจะถึงขั้นว่าเสียชีวิตได้นะคะ
ต้นกล้ามปูดังกล่าวเนี่ยเป็นต้นกล้ามปูขนาดใหญ่นะคะ
อายุหลายสิบปีอาจจะได้รับผลกระทบ
เมื่อครั้งน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ
ทำให้ภายในต้นกล้ามปูก็ได้รับความเสียหาย
ก็เลยอาจจะโค้นล้มลงมาได้นะคะ
ชาวบ้านโดยรอบต่างเชื่อว่า เขาเชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์
ความศักดิ์สิทธิ์ของศาลหลักเมืองอายุทยา
ที่ทำให้ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิต
มีแต่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
ทั้งที่บริเวณดังกล่าวมีคนจำนวนมากมาถ่ายภาพกัน
เป็นที่ระลึกกับไฟที่ประดับสวยงาม

ก็คือสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน
แล้วงานเนี่ยก็จะสิ้นสุดคือวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้

แล้วลำต้นที่มันใหญ่เนี่ยพาดทับคนพอดีเนี่ย

ต้นไม้ใหญ่บางทีคนอาศัยร่มไง
ถ้าเป็นกลางวันก็เข้าไปอยู่ใต้ต้นไม้
หวังว่าจะอาศัยร่มบางทีนะฮะมันอายุมากแล้ว
ปลวกมันกินข้างในจนหมดแล้วหรือเปล่า